มีเรื่องเตือนคนที่ชอบไปท่องเที่ยว
ตามสถานที่ธรรมชาติแล้วก็กางเต็นท์นอนกัน
บางคนบอกว่ากางเต็นต์นอนก็สนุกดี

ใช่แต่มีมิจฉาชีพค่ะ
คุณผู้ชมเข้าไปใช้ไฟแชคลนที่เต็นท์
แล้วก็เอาเต็นต์ออกเข้าไปขโมยของ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนพึ่งราชบุรีนะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เพจสายสืบออนไลน์เอาเรื่องราวนี้มาลงเตือนภัยนักท่องเที่ยว
คือเขาบอกว่า มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่งที่อำเภอสวนพึ่งราชบุรี
แล้วก็ถูกคนร้ายใช้ไฟแช็คลนจนเต็นต์มันขาดพอขาดเสร็จปุ๊บก็แหวกเข้าไปเลยค่ะ
ไปขโมยทรัพย์สินเจ้าของโฮมสเตย์ไม่มีการรับผิดชอบหรือคำขอโทษใดๆเขาตั้งประเด็นมาแบบนี้นะคะ
เจ้าของโฮมสเตย์ว่าไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ทีนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจแหละค่ะที่ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
คือกะว่าจะไปเคาน์ดาวน์กันเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายมีการไปแจ้งความไว้แล้วทรัพย์สินที่หายไปมีอะไรบ้าง
ก็มีทั้งกระเป๋าสะพายสามใบเงินสดในกระเป๋า
ส่วนที่เต็นต์มีร่องรอยที่คนร้ายเข้ามาใช้ไฟแชคจุดไฟลนแล้วก็จนขาด
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมีการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่ว่ายังไงเจ้าของโฮมสเตย์บอกว่า
คือตอนที่มันเกิดเหตุไม่ได้มีโอกาสคุยกับผู้เสียหายโดยตรง
ก็เลยมีการฝากเพื่อนของผู้เสียหายฝากไปขอโทษแล้วก็แสดงตัว
รับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ทางผู้เสียหายเองนั่นแหละ
ที่บอกว่าไม่เป็นไร นี่ไง ผู้เสียหายเองนั่นแหละที่บอกว่าไม่เป็นไร
เจ้าของโฮมสเตย์บอกต่อนะคะบอกว่าสถานที่ตรงนี้ลักษณะคือ
ภูมิทัศน์เนี่ยมันเป็นสถานที่โล่งมีไฟส่องสว่างก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
เหตุร้ายมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่มีคนตั้งประเด็นแบบนี้
หาว่าเจ้าของสถานที่ไม่รับผิดชอบใดไม่มีคำขอโทษ
เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ตอบโต้ใดนะคะแต่นักท่องเที่ยวท่านอื่นที่ได้ยินข่าวนี้
ได้สัมผัสข่าวนี้ไปแล้วรับรู้ข่าวนี้ไปแล้วอยากให้ท่านมาสัมผัสเองว่า
จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นต์นอนกันแบบนี้
ไม่มีปัญหาเรื่องของความปลอดภัยนะทุกคนมากางเต็นท์นอน
กลับไปก็กลับมาใช้บริการอีกทุกคนประทับใจไม่เคยเกิดเรื่องร้ายแบบนี้เกิดขึ้น
คือเขาบอกว่าเขาเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญนักท่องเที่ยวให้ไปสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ไปกางเต็นท์นอนแล้วก็ ไปสัมผัสธรรมชาติที่นี่นะคะ
ชื่อว่าคุณสุวัสดิเทียนใสอายุสี่สิบห้าปี
เขาบอกว่าก็ไปที่นี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายแบบนี้มาก่อนนะคะ
ทุกคนมีน้ำใจให้แก่กัน ทุกคนมีมิตรจิตมิตรใจให้แก่กัน ไม่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายๆฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
กรุ๊ปกันเองกลั่นแกล้งกันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยหรือทำให้เสื่อมเสียไหมอะไรไหมเราต้องดูประเด็นหลายๆประเด็นนะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยเที่ยวมาเกือบยี่สิบปีนะการกางเต็นท์เนี่ยผมบอกเลยว่าไปมาทุกที่อะไม่มีทางหรอกครับ
จะไปขโมยของคนนี้คนนี้มีแต่ช่วยเหลือกันเอื้อยให้ยืมกันมากกว่า แต่อันเนี้ยผมรับประกันได้เกือบยี่สิบปีผมอยู่ตรงนี้ไม่มีทางผมไม่เคยเห็นนะว่านักท่องเที่ยวจะขโมยของกัน
อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากนักท่องเที่ยวที่เขาเคยไปพัก

ส่วนเรื่องของคดีความการตามหาทรัพย์สินที่ศูนย์หายไปเนี่ย
เป็นหน้าที่ของตำรวจตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ต้องยอมรับว่าการทำงานค่อนข้างยาก
เพราะว่านักท่องเที่ยวช่วงใกล้สิ้นปีเนี่ยก็ไปกันเยอะนะคะ